แห่งหนึ่งแถวบังรักษ์กรุงเทพเนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ
มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างรถกระบะคันหนึ่งกับรถแท็กซี่
เขาลงไปต่อล้อต่อเถียงกันถึงขั้นเกือบจะวางมวยกันเลยนะฮะ
ประมาณว่ากระบะบอกว่าแท็กซี่เนี่ยคุณจะเลี้ยวขวา
คุณก็มองมาจากขวาแล้วก็รอเลี้ยวขวาสิ
คุณมาเลนกลางแล้วคุณจะมารอกั๊กเพื่อรอเลี้ยวขวาได้ยังไง

คุณเปิดไฟผมผมทำไม ไม่เมา เอาเมามาขับรถทำไม
คุณเลี้ยวขวาคุณไม่อยู่เลนขวารถตรง
วิ่ง รถตรงก็ให้วิ่งถูกไหม รถตรงจะให้วิ่งถูกไหม
นี่ฮะแล้ว
ซี่ก็ไปนะครับ คือคือตอนที่ลงมากันตรงนี้เนี่ยกระบะ
เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยคุณจะเลี้ยวขวาคุณต้องมาเลนขวา

เห็นไหมเลนขวาเนี่ยฮะมันจะต้องเลี้ยวขวาไป
แล้วคุณมาอยู่ตรงกลางตรงนี้แล้วมาจอดกั๊กรอเลี้ยวขวา
อาจจะต้องรอรถทางขวาให้ว่างหรืออะไรยังไงเนี่ย
ก็ทำให้เขาไปเหมือนกับแท็กซี่บอกคุณมาเปิดไฟสูงไล่ผมทำไม
กระบะลงไปเหมือนกับบอกว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่าด้วยนี่ฮะ
ทุกผู้ชมครับมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่สามแยกนเรศเขตบางรักษ์กรุงเทพนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
อันนี้เขาบอกนะคนที่เห็นเหตุการณ์ที่บอกกับเรานะ
เขาบอกว่าแท็กซี่เนี่ยผิดเต็ม
เพราะพอมาถึงทางโค้งตรงนี้เนี่ย
คนขับแท็กซี่เนี่ยไปอยู่ในเส้นที่เป็นเลนส์ตรง
กระบะที่ขับตามหลังมาเขาต้องเบรกอย่างกระทันหัน
เพราะว่าอยู่ดีคุณอยู่เลนกลางเลนตรง
แล้วเหมือนกับคุณชะลอเพื่อจะเลี้ยวขวา ค่ะ
ถ้าคุณจะเลี้ยวขวาคุณต้องตีขวามา
ประมาณอย่างนั้นคนขับกระบะเนี่ยก็เลยลงมานะ
เพื่อจะคุยกับแท็กซี่แล้วก็เคลียร์กันไป
เคลียร์กันมาก็ตามคลิปตามภาพเลยฮะ
กลายเป็นมีปากเสียงโวยวายกันอยู่พักนึง
ก่อนที่คนขับแท็กซี่จะขับออกไปนะ
คนขับกระบะก็คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอก

กระบะขับตามแท็กซี่ไปด้วยนะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะไปเคลียร์อะไรกันที่ไหนต่อหรือเปล่า
แต่ได้ยินคนขับกระบะบอกว่าแท็กซี่เนี่ยเมาหรือเปล่า
แล้วในรถเนี่ยมีผู้หญิงนั่งมาด้วย
อาจจะเป็นผู้โดยสารหรือว่าใครก็ไม่รู้ ขับมาเลนจะจะเลี้ยวก็ไม่เลี้ยว จะตรงก็ไม่ไอ้ไอ้ไอ้แท็กซี่ อ่า เออนี่เขาตามตูดมาก็เบรกไงเขาเขาจะตรงเขาแค่เปิดประตูออกมาแล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ อ๋อแท็กซี่ผิด ค่ะ
บนแท็กซี่คนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรผมก็บอกผมก็ออกมายืนตรงนี้
ส่วนสามแยกตรงจุดเกิดเหตุ

เขตบางรักษ์กรุงเทพเนี่ย
มีพี่รอปภของตึกตรงนี้เนี่ยบอก

ไม่รถชนกันก็ชนคนข้ามถนนก็มีนี่
พี่ก็บอกช่วงกลางวันเนี่ยพี่ก็จะคอยโบกทงให้สัญญาณนะ
ก็คอยช่วยโบกทงให้ตลอดเวลากลางวันเนี่ยนะครับ
แต่พอกลางคืนไม่มีใครอยู่แล้วรถก็จะชนกันบ่อย
แล้วก็ชี้ให้ดูร่องรอยของแท็กซี่ที่เบรกเมื่อคืนนี้
นะนี่ตรงนี้ฮะโค้งเอี๊ยดอย่างนี้เลย

คือมาทางตรงแล้วจะหักเลี้ยวขวา
แล้วทีนี้กระบะเขาก็มาตรงเลนตรงกลางตรงก็เกือบจะชนกันนะสิ
ถ้าคุณจะเลี้ยวขวาคุณต้องมาเส้นในประมาณอย่างนั้น
เราก็ถามไปยังสอนอบังรักษ์นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับ
ทางภูมิกับการสอนอบังรักษ์พันธมตเอกวัชรวีธรรมเสมานะครับ
ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งความนะฮะอ่า
เกี่ยวกับเหตุการณ์กรณีนี้ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าเขาตามไปกันถึงไหนอะไรยังไง ค่ะ
การเคารพกฎจราจรสำคัญมากแล้วก็ต้องมีน้ำใจบนท้องถนนด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้ ครับ